จะพาคุณผู้ชมไปทานเมนูยอดฮิตของคนไทย

ผัดไทยผัดไทยผัดไทยร้านนี้เขาอร่อยเด็ด
ขนาดที่บอกว่าผัดไทยร้านนี้เด็ดจริง
ไม่ต้องปรุงและที่สำคัญเป็นร้านผัดไทยอนุรักษ์ไทยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นผัดไทยที่ยิ้มสวยแบบไทย
มันเป็นอะไรที่ไทย ไทยมากจริงนะคะ
พาคุณผู้ชมมาที่ร้านผัดไทยครัวบ้านยิ้มจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละจ้า
อยู่ที่บริเวณสี่แยกสรรป่าข่อยถนนเจริญประเทศตำบลวัดเกรดนะคะ
บอกคุณผู้ชมนะคะว่าร้านนี้เขาเพิ่งเปิดมา
ได้ไม่นานแต่ลูกค้าเนี่ยโอ้โหติดอกติดใจกันมากเลยนะ
ด้วยความที่ว่ารสชาติของร้านนี้มันอร่อยมาก
เป็นผัดไทยสูตรต้นตำรับโบราณให้เยอะจัดเต็ม
ไม่ต้องปรุงกุ้งนี่แบบมาตัวโตเน้นใหญ่เลย

อยากจะให้คุณชนะพาไปทานที่เชียงใหม่
อยากไปจังเลย นี่ค่ะคุณและที่สำคัญนะ
เขาเป็นผัดไทยที่อนุรักษ์ไทยเห็นไหม

คุณอัชราบุญสวรรค์หรือพี่ยิ้มเจ้าของร้านที่กำลังผัดอยู่เนี่ยนะคะ
บอกว่าสาเหตุที่มาสวมชุดไทยมายืนขายผัดไทยแบบนี้
ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยเห็นว่าการแบบผัดไทยเนี่ย

ก็เลยคิดว่าอ้าวเราจะทำอาหารไทยแบบไทยก็ต้องสวมชุดไทยด้วย
เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
เวลานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเห็นก็จะได้ประทับใจนั่นเอง
ส่วนเรื่องของความอร่อยของผัดไทยนั้น
ไม่ต้องพูดเยอะพี่ยิ้มบอกยิ้มอย่างเดียว
เพราะว่าพี่ยิ้มการันตีความอร่อยว่าผัดไทยของพี่ยิ้มเนี่ย
อร่อยมีครบทุกรสชาติ
ลูกค้าเนี่ยแทบไม่ต้องปรุงเลยนะ

ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสความอร่อยของผัดไทยร้านพี่ยิ้ม
ไปกันได้ที่ร้านผัดไทยครัวบ้านยิ้มเชียงใหม่นะคะ
ร้านเปิดบริการตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มตรง
เป็นร้านเล็กแต่เต็มเปรียบไปด้วยความอร่อย
กุ้งนี่มาแบบตัวโตแน่นนะ
แล้วผัดไทยของเขานี่เครื่องแน่นมาก

เรื่องของรสชาติเรื่องของความสะอาด